เรื่องที่มันมีความรู้สึกว่ามันแบบว่าจันโลงโลกโลกนี้ดูสวยงามไม่เครียดไม่ปวดหัว

เรื่องคุณเวียเหรอคะคุณเวียทำไมคะกับเบลล่า

ก็กลายเป็นกระแสกันขึ้นมานะคะเรียกความสงสัยจากแฟนๆกันยกใหญ่กันเลยทีเดียว

เพราะว่าจู่เนี่ยนะคะเบลล่าเนี่ยเขาก็
ให้สัมภาษณ์ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอ
แล้วก็ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กับหวานใจหนุ่มเวียเท่าไหร่นะฮะ
แต่ว่าต่อมาไม่นานเนี่ยนะทางด้านฝ่ายชายเนี่ย
ก็ได้โพสต์รูปเดี่ยวของเธอเนี่ย

เวลาว่างก็ไม่ค่อยจะตรงกันนู่นนี่นั่นต่างนานาแต่ว่าผมเนี่ย standby ตลอด
เป็นไงล่ะ นะนี่สรุปว่าเนี่ยไอ้ลงรูปคู่เนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับเวียเขาบอกว่า
ก็อยากจะลงตลอดแหละไม่ใช่ไม่อยากลงแต่ว่าเราเนี่ยนะก็ส่งไปให้เขาดูก่อนนะ
ว่าเราจะลงเนี่ยได้ไหมถ้าเขาอนุญาตก็โอเคเพราะมันเป็นไอจีของเราถูกป่ะ
แล้วเราก็ถามว่าถ่ายรูปกล้องฟิล์มเอาไว้เยอะมาก
แล้วในกล้องฟิล์มเขามีรูปคู่กันตลอดเยอะแยะมากเลย
จะบอกให้เข้าใจไหมเขาเป็นแฟนกันจ้า
จันเจ้ามาจากไหนเนี่ยเนี่ยนะดูสิผมโอ้โหสีสุดๆจริงๆนะฮะคืออย่างนี้นะหลังจากกรณีที่ลีน่าจังเนี่ยเขาได้ออกมาขู่นะว่าเขาจะแจ้งความดำเนินคดีกับทางพลอยเชอร์มานเนี่ยนะครับที่คุณพลอยเนี่ยก็ไปคอมเมนต์ต่อว่าลีน่าจังว่าบ้า
นะฮะเพราะว่าทางลีน่าจังเนี่ยเขาไปแจ้งความจับโค้ชเอก
เรื่องกรณีที่ไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะฮะ

เนื่องจากตนเนี่ยไปแจ้งตำรวจเรื่องโค้ชเอกบุกลุก

ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตนไปแจ้งความที่สนพญาไทนะฮะ
แต่คดีไม่ได้คืบหน้าอะไรเลย
ตนจึงต้องมาแจ้งความที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ชีวิตของตนนั้นไม่ปลอดภัย

ซึ่งเป็นคนดังเนี่ยมาพิมพ์ว่าตัวเองนั้นบ้า
ทำให้คนอื่นเข้าใจผิด

ทั้งโซเชียลเองก็มีการตั้งค่าหัวนะฮะว่า
ใครไปตบลีน่าจังได้รับไปเลย
สองหมื่น ถึง สองแสน
แต่ตนเนี่ยขอดำเนินคดีกับพลอยคนเดียว
ไม่ดำเนินคดีกับเกลียนคีย์บอร์ดคนไหนเลย
เพราะการปราบปรามเกลียนคีย์บอร์ด
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะปราบปรามคนเหล่านี้
แสดงว่ากับพลอยเนี่ยลีน่าจังจะต้องปราบปรามคนเดียว

เดี๋ยวคุณจะไปบอกอะไรว่าเดี๋ยวเขาฟ้องคุณนะคุณนะ
นะ ทำไม เอาเป็น

ตอนนี้เนี่ยชีวิตของตนเนี่ย

เออเขาบอกเขาออกจากบ้านไม่ได้
หิวข้าวก็ต้องออกบ้านออกจากบ้านไม่ได้ไปกินข้าวไม่ได้

ตนใช้สิทธิ์ตรงนี้ในฐานะนักกฎหมาย
เพื่อให้เกิดการใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม
เหมือนเมื่อที่ตนเองไปเที่ยวถ้ำพญานคร

แล้วบอกว่าตนไปก่อความรำคาญส่งเสีย
อื้ออึงเดี๋ยวผมขออ่านย้ำตรงนี้อีกทีนะ
ตนใช้สิทธิ์ตรงนี้ในฐานะนักกฎหมาย
เพื่อให้เกิดการใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม
อืมคือเขาเคยโดนไง

แล้วถ้าเกิดผมจะถามคุณลีน่าจังกลับไปว่า

มันโอ้โหเยอะแยะมากมายเนี่ย

เอองั้นผมใช้สิทธิ์เท่าเทียมหรือคนที่เคยถูกคุณด่า

เหมือนเมื่อครั้งตนที่เคยไปถ้ำพญานคร

นะฮะก็เรียกว่าอยากให้มีความเท่าเทียมกัน

แต่พวกเราเผอิญแบบว่ามีจิตใจที่สูงส่ง
เหรอ เดี๋ยวคุณจะต้องโดนฟ้อง คุณจะต้อง ทำไม ว้ายเอาอีกแล้ว

เขายังไม่ได้พูดอย่ามาล่อซื้อ

วันนี้รีน่าจังบอกมาใช้สิทธิ์เนี่ยนะฮะ

ตนเก็บข้อมูลไว้หมดแล้วทุกอย่างเลย

ตนขอเตือนสติรัฐบาลหน่อยนะ

บอกว่าอย่าใช้กฎหมายสองมาตรฐาน
การที่รัฐบาลเอาเงินภาษีประชาชน

แล้วก็โค้ชอีกหนึ่งคนเนี่ยยังมีคนอีกห้าสิบล้านคน

กลัวถูกพวกโลกสวยลาเวนเดอร์
นี่นางว่างั้นนะ นางว่างั้นนะ
หากเรื่องนี้ไม่สำเร็จ

แต่คนกว่า ห้าสิบ ล้านคนนั้นไม่กล้าออกมาเพราะกลัวภัยมืด
คิดเองเออเองตลอดนะ เดี๋ยวห้าสิบล้านคนนี่
ประเทศกันเลยทีเดียว มันไม่ใช่แล้วอะมันไม่ใช่ มันใช่ใช่ไหม ห้าสิบ ล้านคน โมยตายอีกนิดเดียวก็หมดอีกนิดเดียวก็หมดแล้ว เขาบอก งี้เลยนะ แต่ทุกคน ห้าสิบ ล้านคนเนี่ย
ดีใจที่มีคนออกมาพูดแทนตนยืน
ยันว่าตนเนี่ยไม่ได้บ้า เพราะตนมีเว็บไซต์ข่าวโหด YouTube ข่าวโหด และมี
มาจ้างตนเป็นพรีเซนเตอร์เยอะมาก นี่ไง โอ้โห
มีมูลนิธิช่วยเหลือประชาชน เราไม่ได้แถ

ให้ฟรีด้วยนะ ชนะไปทั้งสิ้น แปด คดี ดีโอ้โหทั้งชีวิตเลยเหรอ ทั้งชีวิตไม่รู้อาจจะ แปดร้อย คดีแต่ชนะไป แปด คดีอะ
ไม่รู้นะผมไม่รู้อันนี้ผมก็พูดเองนะอย่ามาว่า
ผมนะ เอออ่านตามข่าวหมุนหมุนหมุนกระดาษอย่างนี้เลย ใครไม่กลัวลีน่าจังคนห้าสิบล้านคนยืนอยู่ข้างหลังลีน่าจัง

ไม่มดก็ต้องปรบมือให้พี่หนุ่ม

ว่าเขาเลยเป็นตัวแทนของคนห้าสิบล้านคนออกมา

โอ้ยด่าเยอะแยะด่าอย่าให้พูดเลย

แล้วเดี๋ยวก็โดนอีก เขาเป็นเจ้าแม่ประตูน้ำ
มาหนึ่งคนของไม่อยู่ในห้าสิบล้านคน

ใครเป็นหนึ่งในห้าสิบล้านคนช่วยส่งไลน์มาในไทยรัฐ

เห็นดีด้วยกับเขาใช่ไหม เออเห็นดีด้วยส่งมา

เรื่องของคุณเจนนี่กับคุณคริส

นักข่าวถามคุณวุ้นเส้นนะคะ

เรื่องก็ไปตกที่ว่าแก๊งนางฟ้าเนี่ย

ถามว่าเรื่องงานแต่งงานของเจนนี่เป็นยังไง
เราก็รู้สึกว่าอยากจะเห็นเขาในชุดเจ้าสาวมาก
เพราะว่าเราเห็นเขาในทุกรูปแบบแล้ว
แล้วช่วงนี้เขาก็ออกกำลังกายเยอะก็น่าจะเป็นเจ้าสาวที่สวยมาก
ทุกคนก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็หวังว่าวันนี้เนี่ย
จะมาถึงให้เขามีความสุขมากสักที

คริสหอวังไม่ได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะว่าถามไปนะคะ

แต่ว่าก็น่าจะเป็นเรื่องที่เจนนี่เป็นคนตัดสินใจมากกว่า
เพราะว่ามันเป็นงานของเขาแล้วก็น่าจะเป็นเหตุผลของเขามากกว่า
ที่เขาจะเลือกใครมาเป็นเพื่อนเจ้าสาว
ความสัมพันธ์ของคริสกับเจนนี่คืออันนี้เราก็ตอบแทนใครไม่ได้นะคะ
กับคริสเนี่ยคือเราได้เจอกันน้อยมากเพราะหลังเนี่ยคริสงานเยอะ
ก็เลยคิดว่าเราเจอกันเราก็จะคุยกันเรื่องที่เป็นเรื่องของคริสกับเรื่องของเราดีกว่า
ก็ไม่ได้พูดเรื่องอะไรมากคริสก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้นะคะไม่มี
คือเพื่อนก็คอยเชื่อมความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกแล้ว
ที่มีปัญหาอะไรกันทุกคนก็อยากให้กลับมาดีกันอยู่แล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าของอย่างนี้ก็อยู่ที่เหตุผลของแต่ละคน
แล้วทุกคนโตกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นบังคับใครไม่ได้
นี่นะคนก็ส่งกันมาเยอะนะว่าไม่รวม ไม่รวมอยู่ใน ห้าสิบ ล้านคน
เนี่ยผลสำรวจจากโพลไทยรัฐ ข่าวใส่ไข่ดูสิ
ไม่เกี่ยวห้าสิบ

ในประเทศไทยมีหกสิบสองล้านคน อีกสิบสองล้านคนเนี่ย ล้านก็เป็นแบบพวกแบบ
เชียลได้อย่างเงี้ยแล้วเขาบอกไงห้าสิบล้านคนเป็นคน
อยู่ในมุมมืดเดี๋ยวโดนคุกคามทาง
ถูกคุกความทางความมืดเราต้องไม่กล้าออกมา
ตอนนี้นางอาจจะยูดูนะดูอยู่นะ

เพราะคุณพลอยนางบอกว่าให้ไปเล่นฮูลาฮุบอยู่นะ
นางอาจจะเล่นอยู่ แล้วก็ดูรายการเราอยู่
ให้ผอมเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
สารจะมีสิทธิ์รับฟ้องไหมคะอะไรนะฮะ
จริงก็อาจจะได้ ในฐานะที่พี่หนุ่มทำทำทำข่าว
ทำรายการเกี่ยวกับที่แบบค่อนข้างที่จะเข้าแบบนี้บ่อยอย่างนี้
คือคุณพลอยเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเขาด่าใคร
เขาอาจจะด่าใครก็ได้คนใดคนหนึ่งซึ่งอยู่ใน
คอมเมนต์ คอมเมนต์พวกนั้นว่าบ้าก็ได้

กี่ร้อยกี่พันคอมเมนต์ดูสิที่คนเขียน
ถ้าจะโดนมันคงโดนทุกคน
ยอดดู ยอดดูของพี่หนุ่มอะ
เราอย่าไปตกเป็นเหยื่อเขา

เข้าใจไหมในขณะที่เรากำลังอ่านข่าว

แล้วเราตกเป็นเหยื่อนางเพราะว่านางเนี่ยก็แบบว่ากระพือกระพือกระพือ

พี่ไปบอกเขาเขาต้องการความกระพืออย่างนี้เหรอ

เขาไม่ใช่ทาซานนะที่เขาจะได้โหนไปเรื่อยอย่างนั้นนะ

อุ้ยเจนเหรอ ลีน่าเจน

ทุกอย่างมันเป็นการแสดง
ดูประหลาดอธิบายไม่ถูก เอาไปไป

คนไปถามเขาแล้วไงว่าเมื่อไหร่จะมีลูก

เออให้ไปถ่ายอีนางอ้วน